ไปดูเรื่องปัญหาครอบครัวระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงกันหน่อย
แม่เวลามันไม่มีน้ำเมาเปลี่ยนนิสัย
ก็อยู่ด้วยกันปกติ เออพอมันกินลงไปแล้วแล้วยิ่งกินเยอะยิ่งกินเยอะ คุยกันได้ดี
มันเริ่มจะเปลี่ยนเป็นคนละคน
จากที่เคยพูดแล้วมันเข้าอกเข้าใจกันดีมันจะไม่เข้าใจกันทันทีค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อมีคนเอาภาพนี้มาโพสต์
โพสต์ถึงร่องรอยความเสียหายที่พ่อเลี้ยงคนนึงเมาอารวาสก่อเหตุเอาไว้ที่สำคัญ
พ่อเลี้ยงคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าที่ตำบลนะคะหนองไฮอำเภอวาปีปทุม
นะคะก็คือกินเหล้าเมาแล้วก็อารวาส
พฤติกรรมคือแบบนี้พ่นสีทั่วกำแพงเลย
เป็นคำหยาบคายแบบนี้ทั้งบ้าน

ขู่ว่าจะใช้น้ำมันราดและจะเผาบ้านด้วย นะ ค่ะ
นี่แหละเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ปีที่แล้ว
นะคะแต่ว่าคือคนที่เขาโพสต์
เขาบอกว่าเขาตัดสินใจเพิ่งจะเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปพื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะ

คือนายบรรจงใจเที่ยง

ก็ไปเห็นว่าผนังบ้านมันถูกพ่นด้วยสีสเปรย์แบบนี้จริง
โอ้โหเป็นข้อความหยาบคาเต็มไปหมดเลย
บางส่วนมีการเอาสีมาทาทับข้อความไปบางจุดแล้วด้วยนะ

ตัวเขาเองเขากล่าวเปิดใจยอมรับแบบนี้ว่า

แล้วลูกเลี้ยงเองก็เมาก็กินด้วยกันเนี่ยแหละ
เกิดอารมณ์ชั่ววูบก็เลยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
เจ้าตัวบอกว่าจริงหลังเกิดเรื่องอะ
ก็พูดคุยปรับความเข้าใจกับลูกเลี้ยงแล้วนะ
อยู่กับภรรยาเนี่ยมาสิบสามปีแล้ว

แล้วทุกอย่างเนี่ยก็สร้างมาด้วยมือของตัวเองกับภรรยา
ก็ไม่อยากจะมีปัญหากับลูกเลี้ยง
หลังเกิดเหตุก็ไปสาบานกันเลยทีเดียวว่าจะเลิกกินเหล้าแล้วค่ะ
เพิ่งจะยอมรับว่าผมเมาเขาก็เมาแต่ก็ต่างคนก็ต่างเข้าใจคนละทางมันก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่อง วันนี้ก็ตอนนี้ก็คือคุยกันแล้วครับ
ปรับความเข้าใจกันนะครับ ไอ้ที่ว่าพ่นสีสเปรย์ที่ว่าด่ากันอะไรอย่างนั้นนะคือผู้ใหญ่ทำจริงใช่ไหม ก็ทำอยู่นิดน้อยอยู่ครับแต่ก็ลบแต่ก็ลบแล้วครับ ลบแล้วครับเพราะเห็นแล้วก็หลังจากลบแต่โดนแล้วล่ะค่ะ
ผมก็ลบครับ ก็เสียใจอยู่ครับลึกๆก็เสียใจอยู่ แต่มีความเสียใจ
ที่ผมเฮ็ดอย่างลงไปมันก็บางทีมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับ
บางที คือทั้งช่วงนั้นผมยอมรับว่าผมเมาอยู่
แต่ว่าตอนนี้ผมไปสาบานเลิกเหล้าแล้วครับ
ภรรยาผู้ใหญ่บ้านหน่อยละกันนะเนี่ย
คุณอารยาใจเที่ยงอายุห้าสิบหกปีแน่นอนว่าเป็นแม่ของลูกชายถูกไหม
ที่ไปมีปัญหากับสามีตัวเองคนนี้เนี่ยแหละ
ก็บอกว่าเป็นความเข้าใจผิดของคนในครอบครัวแหละ
วันนั้นก็ยอมรับนะว่าลูกชายเองก็พูดจาไม่ดี

แต่ตอนนี้ปรับความเข้าใจกันแล้วเป็นเรื่องในครอบครัว
อยากฝากไปถึงลูกด้วยก็ให้เข้าใจ

อยากให้ลดทิถิกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละค่ะ
เรื่องของคนในครอบครัวก็อยากจะให้จบลงด้วยดีเนอะ

ถ้าเกิดคราวหน้าเนี่ยมันหนักกว่านี้ล่ะไปทำร้ายร่างกายขึ้นมาจะเป็นเรื่องเนอะ
แล้วก็ตอนแรกขู่ว่าจะเผาบ้านดีที่ไม่ทำจริงนะคะ
ไม่งั้นคือส่างเมาแล้วก็มานั่งร้องไห้เสียใจทีหลัง